เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางหน่อยละกัน
คือจริงวันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มต้นทำงาน
แต่หลายคนบอกว่าโอ้โหเมื่อวานเดินทางกลับ

บางคนใช้เวลาสิบสองชั่วโมงขับรถมาจากเชียงราย
ยังไม่ถึงกรุงเทพถึงแค่นครสวรรค์อะไรแบบนี้

เพราะคนเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับ
แล้วก็ที่ขนส่งก็ยังมีคนติดค้างอยู่ด้วยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นถนนสายเอเชียมิตรภาพเนี่ย
รถยังหนึบอยู่คือปริมาณรถยังหนาแน่นนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปสำรวจที่ถนนสายเหนือ

วันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราตรวจสอบนะคะ
ก็ยังมีประชาชนเดินทางกลับกันอย่างต่อเนื่อง
บนถนนสายหลักในตัวเมืองข้ามสะพานเดชาติวงศ์
การจราจรก็ค่อนข้างหนาแน่นเลยค่ะ

คาดว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยนะคะรถจากสายเหนือ
จะเดินทางผ่านจังหวัดนครสวรรค์เยอะ
แล้วก็แนะนำค่ะใครจะผ่านเส้นทางนี้
แนะนำให้ไปใช้ทางเลี่ยงเมืองแทนนะคะ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหารถติด
ส่วนที่ถนนสาย สามศูนย์สี่ ทางเลี่ยงจากสายอีสาน
ปริมาณรถก็มากเช่นกันนะคะมีติดขัดเป็นบางช่วง
แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยยังถือว่าคล่องตัวนะคะ

ว่าหลายคนวางแผนเดินทางกลับล่วงหน้าแล้ว
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหารถติดช่วงขึ้นลงเขานั่นเองนะคะ
ส่วนการเดินทางโดยรถโดยสารนะครับ
เพราะว่ายังมีประชาชนตกค้างตามบขศอีกจำนวนมาก
โดยเฉพาะที่สถานีขนส่งโคราช
ก็มีคนไปรอซื้อตัวขึ้นรถเพื่อจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
แล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดจำนวนมากครับ
ทำให้ต้องมีการเพิ่มเที่ยวรถจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ เที่ยวต่อวัน
เป็นสองร้อยเที่ยวต่อวันเพื่อส่งคนกลับไปทำงานให้ทัน
โดยคาดว่าไม่เกินสี่โมงเย็นวันนี้นะครับ
จะสามารถส่งคนเดินทางกลับได้หมดครับ
พาไปดูบรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมไปที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีค่ะ
ประชาชนเขาก็หอบฮิ้วกระเป๋าเดินทาง

เตรียมที่จะขนขึ้นรถไฟกลับมาทำงานกันอย่างคึกคักเลยนะคะ
โดยทางการรถไฟก็มีการเสริมรถขบวนพิเศษ
ขากลับจากอุบลเพิ่มอีกหนึ่งขบวนในช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม

เพื่อที่จะรองรับคนที่เดินทางกลับ

ดมหาสิ่งเสพติดหาวัตถุระเบิด
เพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่ไม่อาจคาดฝัน
รวมถึงป้องกันคนร้ายลักลอบลำเลียงสิ่งของผิดกฎหมาย

เอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่กำลังดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่

หรือว่าอยู่ที่ขนส่งสายต่างส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะ
ว่าตอนนี้คนเยอะแค่ไหนรถติดมากน้อยแค่ไหนนะคะ
แล้วก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยกันนะครับ